สามวันหลังแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในรอบ เจ็ดสิบ ปี เจ็ดสิบ ปีของเอกวาดอร์นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานอย่างหนักแข่งกับเวลาเพื่อช่วยผู้ที่รอดชีวิตที่อาจจะติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง
ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตก็พุ่งสูงถึง สี่ร้อยสิบสาม คน บาดเจ็บอีกกว่า สองพันหกร้อย คนนะครับ
แต่ว่าถึงแม้การช่วยเหลือจะเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงมีความหวังนะครับ
เพราะว่าล่าสุดยังสามารถช่วยคนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารออกมาได้
ส่วนความเสียหายทางเศรษฐกิจนั้นก็มีการประเมินครับว่าอาจจะมากถึงหลายหมื่นล้านบาท
และอาจจะฟื้นฟูได้ยากเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวยครับ
เสียงปรบมือและโหร้องด้วยความดีใจดังขึ้น
ทันทีที่เจ้าหน้าที่สามารถนำร่างผู้รอดชีวิตออกจากซากอาคารที่พังถล่มได้สำเร็จ
นี่เป็นความหวังเดียวของชาวบ้านที่มีอยู่ตอนนี้
พวกเขาหวังว่าญาติเพื่อนบ้านหรือเพื่อนร่วมชาติ
ที่ยังคงติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังจะยังมีชีวิตรอดแม้จะผ่านไปแล้วสามวัน
ยิ่งเวลาล่วงเลยไปนานเท่าไหร่ ชีวิตของผู้เคราะห์ร้ายที่ติดอยู่ใต้ซากแผ่นดินไหวยิ่งมีความเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้น
แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยังคงมีความหวังที่พวกเขาจะได้ช่วยผู้รอดชีวิตเพิ่ม
เช่นเจ้าหน้าที่คนนี้ที่บอกว่าก่อนหน้านี้ทีมกู้ภัยของพวกเขาพบแต่ผู้เสียชีวิต
ก็ยังไม่หมดหวังที่อาจจะพบผู้รอดชีวิตที่นี่
ปัจจุบันรัฐบาลเอกวาดอร์ส่งเจ้าหน้าที่ราว หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คน

ขณะเดียวกันชาติเพื่อนบ้านเอกวาดอร์ในลาตินอเมริกา
ก็ส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมปฏิบัติการเกือบ สี่ร้อย คน

สวิสเตอร์แลนด์ สเปน สหรัฐอเมริกา
รวมถึงคิวบาร์ที่ส่งผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่
แม้ความช่วยเหลือจะเริ่มส่งถึงมือผู้ประสบภัยบ้างแล้ว

เช่นครอบครัวของเมอร์ซี่เลโอน
พวกเธอต้องออกมาอยู่นอกบ้าน
และยังไม่ได้รับสิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีพ
โดยเฉพาะในเวลากลางคืน
เธอบอกว่าเธอยังต้องการที่พักพิง
ต้องการมุ้งกันยุง ต้องการหลายสิ่งหลายอย่าง
ยังหวังว่ารัฐบาลจะเข้ามาช่วยเหลือ
เพราะตอนนี้เธอต้องการความช่วยเหลือจริง
ขณะเดียวกันในหลายพื้นที่ก็ยังมีความโกลาหล
จากการขโมยของใช้และแย่งของบริจาค

สิ่งของดำรงชีพยังไม่ทั่วถึงและเพียงพอต่อผู้ประสบภัย
นายลาฟาเอล กอเรอา ประธานาธิบดีเอกวาดอร์ยอมรับว่า
ภัยพิบัติในครั้งนี้มีความรุนแรงที่สุดในรอบ เจ็ดสิบ ปี
ประเมินความเสียหายอาจจะไม่ต่ำกว่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ
ขณะที่หลายฝ่ายกังวลว่าการฟื้นฟูหลังแผ่นดินไหวจะยิ่งยากลำบาก
เพราะสภาพเศรษฐกิจของเอกวาดอร์ก็กำลังฝืดเคือง
ผลกระทบราคาน้ำมันสินค้าส่งออกสำคัญของประเทศ
ที่กำลังปรับตัวลดลง